เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีคุณผู้ชมออกจากบ้านกันหรือยัง
รวมไปถึงสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนี้ผมรวบรวมมาให้ในเช้านี้ต้องรู้ครับ
เรื่องแรกที่ต้องรู้เลยครับและต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำเหนือใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคุณผู้ชม
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภครับแจ้งสิบจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพ
เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ช่วงวันไหนล่ะ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ ใครอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนอกคันกั้นน้ำหรือแนวเขื่อนชั่วคราว พื้นที่ลุ่มต่ำเตรียม
พร้อมเลยนะคุณผู้ชมเอาของทรัพย์สินมีค่าขึ้นที่สูงแล้วก็ต้องตุนเสบียงอาหารไว้ให้พร้อมด้วย
พรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือว่าสายด่วนก็โทรไป หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ของวันนี้ครับสมาคมการค้าเครือข่ายแท็กซี่ ห้าสิบถึงหกสิบ คันนู้นน่ะจะไปที่กระทรวงพลังงานไปทำอะไร
ให้ออกบัตรส่วนลดค่าเชื้อเพลิงให้กับผู้ขับแท็กซี่

แล้วจะให้ส่งเสริมให้นำรถพลังงานไฟฟ้ามาใช้เป็นแท็กซี่
โดยให้ทางรัฐนี่แหละรับแลกเปลี่ยนแท็กซี่เดิมมาเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้า
แล้วยังให้จัดหาถุงยางชีพให้แท็กซี่
บรรเทาผลกระทบอย่างทั่วถึงด้วยครับ
และที่ต้องลุ้นและต้องรู้วันนี้ครับ
ที่ประชุมคอรมอลจะมีมาตรการต่ออายุ
ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
ที่กำลังจะหมดอายุต่อไปอีกตามที่กระทรวงพลังงานเสนอ
ส่วนจะลดเท่าเดิมที่ ห้า บาทต่อลิตร หรือลดกี่บาท

ส่วนมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากับกลุ่มเปราะบาง
ผู้มีรายได้น้อยวงเงิน แปดพัน ล้านบาท

แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสจะจ่ายค่าไฟฟ้าต่ำกว่า สี่ บาทต่อหน่วยได้ไหม

เพราะคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

เหตุก็เพราะที่เคยพึ่งก๊าซจากอ่าวไทยราคาต่ำ
ไม่มีอีกแล้วต้องนำเข้าในราคาแพงขึ้นครับ